คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ต้องคุยกันยาวนะคะต่อเนื่องกันมา สองสาม วัน
เรื่องของครูพี่เลี้ยงนะคะที่ชื่อว่าจุ๋มที่โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์ค่ะ
เริ่มต้นเรื่องก็คือผู้ปกครองเห็นลูกของตัวเองที่อยู่อนุบันหนึ่งเนี่ย
มีแผลกลับบ้านแล้วก็มีอาการป่วยแปลกมีอาการแบบหวาดระแวงไปหมด
ขอดูกล้องวงจรปิดเห็นภาพชัดเลยว่าครูจุ๋มครูพี่เลี้ยงคนนี้
ทำร้ายร่างกายเด็กนะคะผู้ปกครองบอกว่าไม่อยากให้ใช้คำว่าลงโทษเด็กรุนแรง
ลงโทษคือเด็กต้องทำผิดแล้วลงโทษแต่นี่เด็กไม่ได้ทำอะไร
แต่ครูจุ๋มทำร้ายร่างกายเด็กเรื่องนี้ขยายผลต่อยาว
จะครูประจำชั้นไหนจะครูที่เป็นชาวต่างชาติที่อยู่ในห้อง
คนนะคะที่อยู่ในห้องเนี่ยจะต้องเอาเรื่องให้หมดแต่อีกมุมหนึ่ง
จุ๋มเขาบอกว่าก็เขาเครียดแม่เขาป่วยเขาต้องดูแลแม่
ทีมข่าวไปคุยกับแม่แม่บอกว่าให้อภัยได้ไหมล่ะ
ขอโทษขอโทษผู้ปกครองขอโทษเด็กด้วยเดี๋ยวลองไปฟังดูค่ะ
แม่ของครูจุ๋มนะคะ พอเรื่องเสร็จแต่เขามาหาฉันเขาก็ร้องไห้ เขาก็ถามฉันว่าแม่ถ้าไม่มีหนูแม่อยู่ได้ไหมฉันก็ตอบว่าอยู่ไม่ได้ ถ้าไม่มีเขาฉันก็อยู่ไม่ได้หรอก เพราะเขาเป็นเสาหลักของบ้าน

ยกมือไหว้อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้
กราบขอโทษทั้งน้ำตาขอโทษผู้ปกครอง
ขอโทษเด็กทุกคนแม่บอกว่าในฐานะแม่
ขอรับผิดแทนลูกสาว แม่พูดแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ
คือวันนี้ทีมข่าวของเราไปที่บ้านของครูจุ๋ม
อยู่ในพื้นที่ตำบลหลักแก้วอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
ก็ไปเจอกับแม่เนี่ยค่ะ แม่เนี่ยก็อยู่ในบ้านที่บ้านก็สภาพอย่างที่เห็นนะคะ โอ้โห
เจ้าหน้าที่ก็ไปดูแลให้คำแนะนำเรื่องสุขภาพด้วย
เพราะว่าแม่เองบอกว่าแม่เครียดเลยนอนไม่หลับกินไม่ได้
เบาหวานขึ้นความดันสูง เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจน้ำตาลในเลือด
ไปตรวจความดันไปคุยไปปลอบใจ
แม่ก็บอกว่า อยากให้เห็นใจลูกแม่หน่อยได้ไหม
นี่นะคะครูจุ๋มคนนี้นะคะนี่แม่ครูจุ๋มนะ
กราบขออภัยผู้ปกครองทุกคนที่ลูกสาวทำร้ายเด็กทำร้ายลูกศิษย์
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูก
ที่ผ่านมาแม่ก็ป่วยเข้าโรงพยาบาลก็มีแต่จุ๋มนี่แหละ
เป็นเสาหลักดูแลแม่ส่งเสียหลานเรียนหนังสืออีกสามคน
พอมารู้เรื่องนี้เนี่ยนะ ลูกสาวก็มาถามแม่นะ
มาถามแม่ว่าถ้าไม่มีหนูแม่อยู่ได้ไหม
แม่ก็ตอบไปว่าถ้าไม่มีหนูแม่ก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
ถ้าไม่มีจุ๋มครอบครัวก็อยู่ไม่ได้จุ๋มเป็นเสาหลักของบ้าน
ส่งเสียแม่ส่งเสียหลานเรียนหนังสือสามคน

หลานชายวัยสิบหกเนี่ยหลานชายของจุ๋มเนี่ยนะคะ
เรียนโรงเรียนช่างแห่งหนึ่งก็ต้องหยุดเรียน
ลาออกหางานทำเพราะไม่มีเงินเรียนแล้ว
เพราะจุ๋มเองก็ต้องถูกออกจากงาน
นี่ค่ะแม่พูดประมาณนี้แหละ
ญาติของครูจุ๋มค่ะก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าตอนนี้จุ๋มเองเครียดมาก

ญาติไปเจอไปช่วยห้ามทัน

อยู่ที่อำเภอวิเศษชายชานี่แหละค่ะที่จังหวัดอ่างทอง
กล้าออกไปไหนเลยนักข่าวเต็มบ้านเลย
ญาติก็เลยบอกครูจุ๋มว่าไม่ต้องให้สัมภาษณ์นะ
เพราะเราเองก็เป็นฝ่ายผิดจริง
เราเองก็ต้องขอโทษขอโทษผู้ปกครองขอโทษเด็ก
แต่ก็รู้อยู่แล้วแหละรู้ตัวรู้ผิดรับผิด
แต่ไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะไปขอโทษยังไง
ตอนนี้เครียดไม่อยากจะเจอหน้าใครไม่อยากจะคุยกับใคร
อันนี้ญาติของครูจุ๋มบอกนะคะบอกว่าปกติครูจุ๋มเป็นคนชอบแย่ชอบแกล้ง
อยู่บ้านเนี่ยเล่นกับหลานแห่หลานตลอดแห่เสร็จก็โอเป็นคนชอบเล่นแบบนี้
แต่เหมือนกับว่ามาเล่นกับเด็กละมั้งก็เลยเกิดปัญหา

พ่อแม่ผู้ปกครองเขาดูแล้วเขาบอกมันไม่ใช่เล่นอะ มันไม่ใช่
คือเอาละทางญาติของครูจุ๋มจะบอกว่าโอ้โห ลำบากลำบลอย่างงู้นอย่างนี้
ทุกข์ใจอย่างนั้นอย่างนี้แต่พ่อแม่ของเด็กเหล่านี้เนี่ย
เขาก็ทุกข์แสนสาหัสเหมือนกัน จริงค่ะ
ลูกหลานเขาก็จะต้องเจอกับสภาพจิตใจแบบนี้ไปอีกจนโตเมื่อไหร่จะหายก็ไม่รู้
จะลืมได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย สภาพจิตใจเด็กสำคัญมากด้วยนะคะ
เนี่ยที่ถูกครูจุ๋มกับผองเพื่อนทำแบบนี้ในห้องเรียนเนี่ยไม่ใช่แค่คนเดียวซะด้วยนะฮะ

ท่านผู้ชมครับ โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์ วันนี้เช้าวันจันทร์เปิดเรียน
โอ้โหคนก็จับตาดูกันว่าจะเป็นยังไงนี่ฮะ

โรงเรียนเนี่ยเขาสอนถึงมหกนะตั้งแต่อนุบาลถึงมหก
คือมาไม่ได้มาส่งลูกหลานเรียนหนังสืออย่างเดียวนะฮะ
หลายคนบอกขอดูกล้องวงจรปิดหน่อย

ไอ้ที่เห็นเห็นน่ะก็คืออนุบาลส่วนหนึ่งห้องหนึ่งห้องของครูจุ๋ม

มาขอดูกล้องวงจรปิดย้อนหลังนะฮะ
โดยเฉพาะระดับอนุบาลระดับปฐมเนี่ย
เขากลัวว่าจะถูกทำร้ายเหมือนกับเด็กที่เป็นข่าวในห้องที่เป็นข่าว
มันไม่ใช่เหตุผลนะคะ ถึงแม้ว่าให้คุณตำรวจจะพูดวันเนี้ยผู้ปกครองก็ไม่สลายตัวค่ะเพราะมันไม่ใช่เรื่อง ช่วยประสานกับทางโรงเรียนด่วนเลยนะ อ่าง่ายๆก็ไม่มีใครกลับค่ะ แต่ว่าวันนี้คุณตำรวจพูดอะไรไป ผู้ปกครองก็ไม่ฟังไม่มีใครฟังหรอกค่ะ ตำรวจเนี่ยแงะเอาภาพวงจรปิดของทางโรงเรียน
คือตำรวจก็พยายามเข้ามาดูแลไม่ให้เกิดความวุ่นวายนะ
เพราะว่าทางโรงเรียนเองเขาบอกว่าเขาก็ต้องให้ทางผออนุญาตก่อน
จะดูกล้องวงจรปิดนะครับ
ผู้ปกครองของเด็กนักเรียนโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศวัชพฤกษ์เนี่ยนะฮะสอง
กว่าคนนะครับขอดูกล้องวงจรปิดกลัวลูกหลานจะถูกทำร้ายเหมือนกันนะครับ
สุดท้ายก็มีตัวแทนครูออกมานะฮะแต่ว่าครูคนนี้ตัวแทนโรงเรียนเนี่ย
เขาสอนมปลายออกมารับเรื่องทางผู้ปกครองที่บอกว่าต้องการดูกล้องวงจรปิด
แล้วก็บอกว่าอ๋อทางผอให้มาเป็นตัวแทนรับเรื่อง แล้วผอก็ฝากบอกผู้ปกครองว่าอย่ากังวลนะ
ขอให้เห็นใจทางโรงเรียนด้วยแล้วเดี๋ยวรับปากว่าจะประสานไปยังผอให้ทราบเรื่อง
ผู้ปกครองห้องอื่นอยากดูกล้องวงจรปิดแต่ต้องรอคำตอบจากผอก่อนนะ
ว่าจะให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดย้อนหลังได้ไหมโอ้โหเท่านั้นแหละฮะ

ค่ะ ต้องได้คำตอบวันนี้ครับ ที่เรารวมตัวกันมาเราลางานเราหยุดกันมาครับ แล้วไม่ใช่วัน
ต้องโทรเลยครับผมเชื่อว่าติดต่อได้
คือที่ไม่ไม่ให้ผู้ปกครองดูนี่มันมีอะไรหรือเปล่าครับตอนนี้
ที่ผู้ปกครองขอดูกล้องวงจรปิดสรุปว่าจะให้ดูไหมคะหรือว่ายังไงเอ่ย เรื่อง
เรื่องกล้องนะคะอันนี้ก็จะ รายงานผู้ใหญ่อีกทีหนึ่ง
ซิสเตอร์จะโทรให้ตอนสิบเอ็ดโมงนะคะ ได้ค่ะ
ซึ่งสิบเอ็ดโมงปุ๊บผู้ปกครองก็จะมารวมตรงนี้กันอีกนะ
เราให้เวลาคุณหนึ่งชั่วโมงก็ถือว่าเยอะนะคะค่ะค่ะ
เอาไหมโอเคไหมคะได้นะคะ

ต้องกังวลนะคะยังไงก็เราไม่เป็นไรค่ะ
กังวลค่ะเดี๋ยวยังไงก็จะ
เราก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะทุกอย่างทุกเรื่อง

วลใจถึงที่สุดเลยว่าคุณจะดำเนินการ
ไงคุณจะคุณจะปล่อยให้เราแบบกังวลใจแบบนี้ คือทางเราก็ต้องท่านได้ทราบตามนี้ เขาอยู่ในโรงเรียนนี้มาชี้แจง

ทางตัวแทนโรงเรียนบอกผู้ปกครองไม่ต้องกังวลนะคะ
ผู้ปกครองบอกไม่ได้ค่ะกังวลค่ะ
จะไม่กังวลได้ยังไงคะลูกหลานเขาอยู่ที่นี่ค่ะ
เขาเรียนอยู่ที่นี่ค่ะไม่รู้ว่าโดนอะไรกันไปแล้วบ้าง
ท่านผู้ชมเป็นคุณเขียนมาสอนอยากดูไหมเป็นผมผมก็อยากดูนะ

แล้วว่าลูกผมก็เรียนอนุบาลลูกผมก็เรียนปฐมจะโดนไหมเนี่ย

ท่านผู้ชมครับผู้ปกครองเข้ามาตั้งแต่เช้านะฮะ

เขาบอกเขาไม่กลับรอยังไงก็รอคุณไปคุยกับพอให้รู้เรื่อง
จนนู่นแล้วฮะบ่ายสองฮะบ่ายสอง ครูนิษฐาอยู่คง
ครูใหญ่โรงเรียนสารศาสตร์ วิเทศราชพฤกษ์นะฮะก็ออกมา

พร้อมกับไฟล์กล้องวงจรปิด ที่อยู่ในถุงกระดาษเนี่ยฮะที่ห่อมาเลยฮะ
ไฟล์กล้องวงจรปิดนะครับของวันที่ยี่สิบสองกันยายนนะ อ่า อืม
วันเดียวนะสิบห้อง ค่ะ
เอามามอบให้กับผู้ปกครองที่ต้องการดูนะฮะ
มอบให้ตำรวจด้วยนะครับก็มอบกันต่อหน้าสื่อมวลชนนะฮะ
มีตัวแทนผู้ปกครองเขารับมอบนะครับผู้ปกครองก็พอใจนะ
พอใจในระดับที่ได้ไฟล์ภาพกล้องวงจรปิดนะ
เครื่องไม้เครื่องมือที่จะไปเปิดดูไปเพลย์ดูนี่ฮะ
แต่ว่าเปิดมาแล้วจะเจอไม่เจออะไรเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะ
แต่ผู้ปกครองบอกโอเคเอามาให้แล้วโอเคเดี๋ยวขอดูหน่อยนะฮะ วันนี้ทางโรงเรียนไม่ให้ผู้ปกครองก็คืออย่างที่คุยกันก็ไม่กลับบ้าน ทางโรงเรียนก็เลยอะถ้างั้นจะให้
ไฟล์วีดีโอแต่ว่าไฟล์วีดีโอเนี่ยอยู่ที่ทางตำรวจแล้วเดี๋ยวทางผู้ปกครองก็ต้องขอไฟล์อีกจำนวนหนึ่งอยู่แล้วแต่ณวันนี้ขอหนึ่งวันก่อนเพื่อที่ว่าจะให้ผู้ปกครองทุกท่านเนี่ยได้ดูคลิปของลูกตัวเองภายหนึ่งวัน A ถึง G อ่ายกเว้นห้อง E ห้องเดียวที่ห้องที่เกิดเรื่องอะนะคะ มี ทั้งหมดสิบห้อง
ก็จะเหลือประมาณนั้นซึ่งเมื่อสักครู่ทางโรงเรียนก็ได้ทำไฟล์มาให้
เป็นหนึ่งวันตามที่ทางผู้ปกครองขอแล้วก็เดี๋ยวทางผู้ปกครองเนี่ย
ก็จะมาเช็คกันดูค่ะว่าเป็นไฟล์จริงหรือไม่จริงหรือยังไงเนอะ
ขอไปสามวันแต่เขาบอกมันใช้เวลานาน
ค่ะ ก็เลยเอามาวันหนึ่งก่อนประมาณนี้
ซึ่งก็ได้มาหนึ่งวันตามที่เราขอไปเนาะ
จริงใจผู้ปกครองทุกท่านก็อยากขอหนึ่งอาทิตย์ก่อนล่ะค่ะ
ให้มันจบเรื่องจบราวกันไปนะคะแต่ว่าเราก็เข้าใจทางโรงเรียนนะ
ว่าในการกู้ข้อมูลอะไรมาเนี่ยมันอาจจะใช้เวลานิดนึง คือเหตุการณ์ในห้องอนุบาลหนึ่ง
ชั้นอื่นเขาเลยบอกขอดูย้อนหลังด้วย ขอหลายหลายวันด้วยใช่ค่ะ
แต่ทางโรงเรียนบอกวันนี้หาให้ทันแค่วันเดียวยี่สิบสองกันยายน
ก็เลยได้ภาพมาแล้วเขาก็เข้าห้องไปนะ
เปิดดูกันเลยนะครับทุกผู้ชมครับก็อย่างที่ตัวแทนผู้ปกครองบอกเมื่อสักครู่
นะฮะก็คือทั้งหมดสิบห้องเนี่ย
มันมีภาพที่ดูได้เก้าห้องอืมอีกห้องนึงเนี่ย
กล้องมันเสียดูไม่ได้แต่ห้องนั้นคือห้องที่ค่าเทอมแพงสุดค่ะ
เป็นนักเรียนอินเตอร์ เรียนภาษาต่างประเทศเนี่ยฮะ
เทอมละห้าหมื่นสามเนี่ยผู้ปกครองก็งงโอ้โห
ลูกฉันเรียนห้องเรียนอินเตอร์แพงขนาดนี้กล้องวงจรปิดเสีย ค่ะ
นี่ฮะก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็ได้ดูเท่านี้ก่อนนะฮะ
มีอยู่ห้องนึงนะฮะคือห้องอื่นเนี่ยไม่เจออะไร
แต่มีไฟล์ห้องหนึ่งนะฮะมีเด็กถูกผลักหัว อืม
ยี่สิบสองกันยานะ เดี๋ยวท่านผู้ชมรอแป๊บก็แล้วกัน ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูนะครับแต่ว่าทิ้งไว้ตรงนี้ก่อน
วันนี้เราก็พยายามที่จะดูเรื่องของผู้บริหารของโรงเรียนนะ
ผู้บริหารครูใหญ่ผอหรือจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ปกติทุกโรงเรียนเขาต้องมีบอร์ดผู้บริหารบอร์ดคุณครูติดเอาไว้ใช่ไหม
อืมนี่ฮะ ธรรมเนียบแนะนำตัวครูผู้สอนผู้บริหารโรงเรียนเนี่ย
วันนี้มีแต่บอร์ดแนะนำโรงเรียนนะครับแล้วก็กิจกรรมทั่วไปนะฮะ
คือเอาบอร์ดผู้บริหารอะไรพวกนี้หายไปไหนอะไรยังไงผู้ปกครองบอกว่า
คือก่อนหน้านี้มีนะ แต่ว่าหลังช่วงโควิดเนี่ยไม่มี
อ่าไม่ใช่ว่าเพิ่งมาหายไปช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ก็เลยไม่รู้มันเกิดอะไรยังไงขึ้นหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
เอาเป็นว่า นี่คือเหตุการณ์ตั้งแต่เช้าจนบ่ายจนดูกล้องวงจรปิดกันที่โรงเรียนนะฮะ
อืมอยากให้คุณผู้ชมอยู่กับเราต่อเนื่องนะคะเพราะว่าเรื่องนี้ขยายผลกันยาวนะคะ
นอกจากครูจุ๋มที่เป็นครูพี่เลี้ยงไหนจะครูประจำชั้น
ไหนจะครูที่เป็นชาวต่างชาติไหนจะผอโรงเรียนไหนจะกระทรวงศึกษาธิการ
คือเรื่องนี้มันต้องขยายผลกันไกลขยายผลกันยาวเดี๋ยวมีคลิปภาพอื่นอื่น
ให้เห็นพฤติกรรมของครูคนอื่นด้วยนะคะค่อยดูไปเรื่อย
แต่ทีมข่าวของเราไปคุยกับหนึ่งในผู้ปกครองเด็กนะคะ ชื่อว่านางสาวศิวพรอาชีวะอายุยี่สิบเจ็ด
วันนี้ก็ไปขอดูกล้องวงจรปิดย้อนหลังเหมือนกันผู้ปกครองท่านนี้บอกว่าเธอต้องขอดูสิคะ
เพราะว่าเธอเนี่ยค่ะมีลูกชายอายุสี่ขวบและห้าขวบ
เรียนอยู่ที่โรงเรียนนี้ เรียนอยู่ชั้นอนุบาล อนุบาลหนึ่งและอนุบาลสองนะคะ ครับ
นี่นะคะเธอบอกเธอไม่ขอดูไม่ได้เธอมีลูกชายเรียนอยู่ที่นี่
วันนี้ไม่ให้ลูกชายไปเลยค่ะ เธอบอกว่าคือลูกชายอะไม่ได้ถูกกระทำอะไร
แต่ยอมรับว่าหลังมีข่าวนี้ออกมาเธอก็พยายามถามลูกชายครับ
ลูกชายเล่าให้ฟังว่าตัวลูกไม่โดนอะไรนะคะแต่เพื่อนลูกชายโดนตี
เธอเลยกังวลมากพอรู้ว่าเดี๋ยวมันจะขอดูคลิปได้เธอเลยไปขอดู
แล้วมันมีหลายเรื่องไงมันมีเรื่องที่ครูเอายาดมไปป้ายตาเด็กด้วยอะไรด้วยใช่ไหมคะ
ผู้ปกครองท่านนี้บอกไม่ได้อะยังไงก็ต้องมาร่วมกับผู้ปกครองท่านอื่น
จะต้องมาขอดูภาพนะคะนี่ค่ะเธอบอกว่าเธอตัดสินใจแล้ว
ย้ายโรงเรียนแน่ แต่ก่อนย้ายโรงเรียนเอาให้ชัวร์เอาให้ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกเธอหรือเปล่า ครับ ผมเห็นเมื่อ เอ่อเมื่อวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ที่อาบน้ำให้ลูกนะ ไปดูในเพจเพจนึงอันนี้ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะคะอ่าก็คือมีคนหนึ่งเคยบอกว่าเคยมาสมัครที่สารศาสตร์ไม่
ใจว่าที่นี่หรือเปล่านะเคยมาสมัครแล้วพออยู่ไปนานแล้วเหมือนสนิทกับ teacher รุ่นเก่าๆอะค่ะจะมีการสอนวิธีการ หยิกเด็กให้ไม่มีรอย อะมันเป็นมันเป็นอย่างนี้กันอันนี้อันนี้ไม่แน่ใจว่าจริงหรือไม่จริงนะคะ
แต่ว่าได้ยินคำนี้มาเหมือนกัน ซึ่งตรงนี้ก็กลัวอยู่เหมือนกัน
ก็หวังว่าไม่ใช่ลูกตัวเองที่โดนอะไรแบบนั้น
นอกจากนี้ค่ะทีมข่าวได้คุยกับนายสาธิตเหมือนสะอาดอายุ
เป็นผู้ปกครองของเด็กอนุบันหนึ่งอายุแค่สี่ขวบนะคะ
บอกว่าตั้งใจมาขอดูคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดเหมือนกัน
แล้วที่มาขอดูเนี่ยนะเพราะว่าเห็นรอยแดง ที่ตัวลูกสาวเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
คือตอนนั้นมีข่าวครูจุ๋มทำร้ายเด็กออกมาแล้ว
ก็เลยไม่มั่นใจว่าเอ๊ะแล้วลูกโดนอะไรหรือเปล่า
ก็มีร่องรอยแบบแดงที่ตัวก็ไม่สบายใจ
แต่วันนี้ก็ยังส่งลูกเข้าเรียนนะคะแต่จะขอดูคลิปนะคะ
ถ้าลูกถูกกระทำอะไรเนี่ยนะยืนยันว่าย้ายออกแน่ไม่ให้เรียนต่อนะคะ
ผู้ปกครองส่วนใหญ่นะตอนนี้นะคุณผู้ชม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะบอกย้ายลูกไปเรียนที่อื่น
อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บอกว่าก็ยังให้ลูกเรียนต่อ
แต่เอาให้ชัดว่ามันเกิดอะไรขึ้นภายในห้องเรียนภายในโรงเรียนบ้าง
เขาก็ไปขอดูกล้องวงจรปิดกันหมดนะคะ
ย้ายออกแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์จะย้ายออก
เห็นเมื่อวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ที่อาบน้ำให้ลูกนะฮะ
ก็มี ก็ไม่นาน
ก็เป็นลักษณะเหมือนปลายไม้บรรทัด
อ่าแต่มันจะเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมจิกลงไปอ่าก็เป็นรอยด้านหลังด้านหลังนะครับ
ก็มีก็ถามก็บอกว่าชื่อตีนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ก็พูดตามตรงเลยว่า เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ย้ายออก หรือจะอยู่
ตอนนี้มันอยู่ที่ตรงนี้แล้วแล้วก็ไม่ใช่ผมคนเดียว
ผมกล้าพูดแทนผู้ปกครองหลายคนได้ว่าเขาหาโรงเรียนกันแล้วนะฮะ
ตอนนี้เนี่ยทางโรงเรียนเนี่ย จะมาบ่ายเบี่ยงไม่ได้ที่ยังไงยังไงก็ต้องให้ดูคลิปนะครับ
เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่จะแย่ไปกว่านี้แล้ว
มาดูต่อเลยค่ะผู้ปกครองอีกท่านหนึ่งค่ะลูกชายเรียนอยู่ชั้นอนุบันหนึ่งห้องสี่
ถูกครูในห้องแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมกับเด็กสี่คนรวมถึงลูกของเธอด้วยนะคะ
ลูกนี่โดนหนักเลยนะคะโดนผลักหัวค่ะวันนี้ไปขอดูคลิป
ครูอิ๊วค่ะ เป็นครูประจำชั้น เอามือผลักหัวลูกเธอค่ะ

ครูประจำชั้นนะคะไม่ใช่ครูจุ่มนะคะหมายความว่าครูหลายคนนะคะที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม

ใช่ค่ะนี่คือครูอิ๊วนะคะเป็นครูประจำชั้นเธอบอกเห็นคลิปน้ำตาไหลเลย
แต่ล่าสุดเธอบอกว่าครูอิ๊วคนนี้ลาออกไปเมื่อเช้า ลาออกเลยเมื่อเช้านี้ค่ะ ลาออกแล้วเหรอ
นี่นี่โอ้โห นี่ไงคะผลักหัวแบบนี้ค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบสองกันยายน น้องพีโดนนะฮะ
เธอบอกเธอผิดหวังและเสียความรู้สึกมาก น้ำตาไหลจริงๆวันนี้มาขอดูกล้องวงจรปิด ครับ
ก็ลุ้นตลอดนะว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับลูกเธออีกไหมที่นอกเหนือจากเหตุการณ์นี้ที่เธอเห็นคลิปไปแล้วอะ
บอกความไว้วางใจในตัวครูของโรงเรียนนี้มันหมดไปแล้วค่ะมันไม่เหลือแล้วค่ะ
น้องอาจจะเอาดินสอไปเขียนสมุด
สองสามครั้ง แต่พฤติกรรมอย่างนี้มันไม่สมควรทำ
ถ้าคิดว่าน้องทำผิดหรือว่าเออไม่เขียนดึงมือมาแล้วอย่างนี้ก็ยังโอเคกว่า

คุณแม่ช็อกไหมความรู้สึกแรกตอนนั้น ช็อกช็อก

ไม่เข้าใจอารมณ์ครูนะตอนนั้นว่าเด็กอาจจะผิดนิดหน่อย
ทำไมต้องมีเขาเรียกทำไมต้องทำรุนแรงหรือว่าต้องทำพฤติกรรมแบบนี้กับเด็ก
เด็กแค่สามถึงสี่ขวบมันยังไม่ได้เป็นเด็กโตที่จะรู้เรื่องอะไรมากอะค่ะ
ก็อยากให้เขาปรับปรุงแก้ไขอะนะเพราะเรายังไม่ได้เจอว่ารุนแรงมาก
ท่านผู้ชมครับท่านที่มีความสงสัย
แล้วก็แปลกใจไม่เข้าใจว่าทำไมครูโรงเรียนนี้ถึงทำกับเด็กแบบนี้
ที่ชื่อว่านายมาวินลีวานโอเรโฮล่าอายุยี่สิบห้าปี
หรือว่าครูมาวินเป็นครูชาวต่างชาติ
นี่ฮะที่ว่าโอ้โห ไปทำร้ายเด็กเหมือนกัน
แล้วก็ไม่ห้ามไม่ปรามด้วยอยู่ห้องเดียวกับครูจุ๋มนี่แหละนะครับ
วันนี้คุณแพทย์นับประพานี่นอกจากประกาศตามหาตัวครูจุ๋ม
แล้วประกาศตามหาตัวนายมาวินด้วยนะครูมาวินด้วยนะ
วันนี้เจอตัวแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเขาเป็นชาวต่างชาติชาวฟิลิปปินส์นะครับ
อายุยี่สิบห้าปีนะครับทำหน้าที่เป็นครูสอนภาษาอังกฤษ
ปรากฏคลิปในห้องเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งร่วมกับครูพี่เลี้ยงพี่จุ๋ม
ทำร้ายเด็กนักเรียนด้วยเช่นกัน ลักษณะตรงนี้เนี่ยฮะ
ที่เขาทำน้องเสือ คุณพ่อน้องเสือบอกว่าโอ้โหลูกชายเนี่ย ค่ะ
ดูในคลิปแล้วถามลูกว่าเขาพาหนูไปไหนอะลูก
เพราะว่าหายไปประมาณสิบห้านาทีนะฮะน้องเสือบอกว่า
ครูพาหนูไปขังในห้องน้ำ หนูกลัวมากขังแบบห้องน้ำมืด ค่ะ
ขังอยู่คนเดียว จนลูกชายเนี่ยกลัวห้องน้ำที่บ้านไปเลยอะ
นี่เป็นคลิปยี่สิบเอ็ดกันยายนนะครับลากดึงฉุดกระชากน้องเสือ
พาออกจากห้องเรียนไปแล้วยังมีสิบแปดกันยายนในคลิปที่ปรากฏนะ
ในห้องของครูพี่เลี้ยงจุ๋มเนี่ย ครูมาวินนี่ไม่ห้ามไม่ห้ามครูจุ๋มเลยนะฮะ
ที่ไปทุบหลังผลักศีรษะของน้องอาชิ แล้วก็มองดูเหมือนเป็นเรื่องปกตินะครับ
ยังมีอีกเหตุการณ์ที่เห็นเลยว่าครูมาวินคนนี้เนี่ยเฉยชากับเรื่องการทำร้ายเด็กมาก
ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องเทมส์นะฮะ
ครูจุ๋มเนี่ยไปยีหน้าเด็กด้วยแป้ง แล้วมีครูมิวเข้ามาตบหัวเด็ก
แล้วก็เข่าใส่น้องเทมส์อีกครั้งหนึ่ง แล้วครูมาวินลักษณะจากกล้องในภาพเนี่ยก็คือ
หันมายิ้มยิ้ม โอ้โหคนก็เลยถามถึงกันใหญ่ครูสอนภาษาอังกฤษคนนี้
คุณเป็นผู้ชายแต่คุณไม่ห้ามปรามเลยหรือนะฮะ
วันนี้ปรากฏว่าพอเป็นข่าวขึ้นมานะครับแล้วก็ปรากฏเรื่องนี้ขึ้นมา
ที่สำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองส่งเจ้าหน้าที่นะฮะไปตรวจสอบโรงเรียนเนี่ยนะครับ
ตมนะฮะ ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนนทบุรีนะครับ
ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศวัชพฤกษ์นะครับ
จากการตรวจสอบเอกสารในการอาศัยอยู่ในประเทศไทย
พบว่านายมาวินอยู่ในไทยถือวีซ่านักท่องเที่ยว
ได้รับอนุญาตให้อยู่ในไทยได้ปกติก็คือเข้ามาเนี่ยนะฮะ
แค่สามสิบวันเท่านั้น คนนี้นะครับนายมาวินนะครับ
เป็นวีซ่าที่หมดอายุ และที่เขาทำงานเป็นครูสอนภาษาอังกฤษที่โรงเรียนแห่งนี้เนี่ย
เขาทำแบบไม่มีใบอนุญาตการทำงานนะ นี่ฮะ อืม ค่ะ
จากการตรวจสอบนายมาวินเดินเข้าไทยเดินทางเข้าไทยนะครับ
วีซ่านักท่องเที่ยว ยี่สิบหก มกราคม หกสาม ครับ
มาทางด่านตม ที่ท่ากาศยานภูเก็ตนะครับ
ได้รับอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรไทยได้ถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกสาม

จากนั้นพอวีซ่าหมดเขายื่นขอต่อวีซ่าเรื่อยมาจนถึง ยี่สิบสี่ เมษายน หกสาม
แล้วยื่นเอกสารขอต่ออายุวีซ่าอีกครั้งที่ตมนนทบุรี
จนถึง๒๖กันยายนหกสาม

ไม่สามารถเดินทางออกจากไทยกลับไปยังฟิลิปปินส์ได้
เนื่องจากติดสถานการณ์โควิดสิบเก้า
ก็ได้รับอนุญาตให้อยู่ในไทยถึง ยี่สิบหก ตุลาคม
แต่ว่าเรื่องนี้ยังอยู่ระหว่างการอนุมัติเพื่ออยู่ต่อในไทยอยู่นะครับ
ระหว่างทางเนี้ยท่านผู้ชม
นายมาวินเนี่ย ก็ไปสมัครเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ
ที่โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์
แล้วเขาก็รับเข้าทำงาน

นี่ฮะแล้วมีวีซ่านักท่องเที่ยวที่ต่ออายุ
วีซ่าสุดท้ายจะถึงยี่สิบหกตุลาคมเนี่ยยังรออยู่นะฮะ
ก็ทางโรงเรียนเขารับให้เริ่มงานแบบทดลองก่อน
ทดลองสอนตั้งแต่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ได้ค่าจ้างเป็นเงินเดือนเดือนละสองหมื่นบาท
ทำงานแบบไม่มีใบอนุญาตทำงาน
ทางโรงเรียนเวลามีใครมาถามก็จะแจ้งว่า
อยู่ในช่วงทดลองงานจึงไม่มีหนังสือสัญญาว่าจ้างงาน
พลตำรวจโทษธิติวัฒน์รุชานุกูลรองผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนนทบุรีนะครับ
บอกว่ากรณีของนายมาวินไม่สามารถเข้ามาทำงานได้นะฮะ
ถือว่าเป็นความผิดฐานเป็นคนต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานนะฮะ
นี่คือผิดกฎหมายนะครับ ค่ะ
หลังจากเป็นข่าวขึ้นมาเนี่ยที่ท่านเห็นภาพคนนี้นายมาวินคนนี้ เขามาที่ตมนนทบุรีนะฮะ
หลังจากรู้ข่าวว่าตัวเองโอ้โหตอนนี้เป็นข่าวดังแล้วครูมาวินเนี่ยเมื่อบ่ายวันนี้ครับ
เดินทางมาพบพนักงานสอบสวนที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดนนทบุรี
หลังจากนั้นตมนนทบุรีก็ส่งตัวไปให้พนักงานสอบสวนสภ.ชัยพฤกษ์เจ้าของคดีในการสอบสวนต่อ
คนนี้ฮะ มาแล้วฮะที่สพชัยพฤกษ์นะฮะถูกส่งตัวต่อมาแล้วเสื้อเข้มๆใส่แว่นตานั่งอยู่เนี่ยนะครับ
ก็มากับครูคนอื่นด้วยอะไรด้วยเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไล่ให้นะฮะ
คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเรานะครับได้คุยกับ นายมาวินหรือครูมาวินนะครับ
ตอนที่มาอยู่ที่โรงพักษพราชพฤกษ์นะครับก็สอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นในห้องเรียน
เออตกลงแล้วมันเป็นยังไงอะนะฮะเดี๋ยวท่านดูนะฮะช่วงที่ได้ถามนิดหน่อย
เขาก็ไม่ได้ตอบคำถามอะไรแต่ก็เป็นสิทธิ์ของเขานะเป็นสิทธิ์ของเขา
แต่เราได้ข้อมูลจากทางตมนนทบุรีที่
เขาไปพบพนักงานสอบสวนช่วงบ่ายก่อนถูกส่งตัวมาที่สพราชพฤกษ์นะฮะ
นายมาวินเนี่ยเขาเล่าให้เจ้าหน้าที่ตมนนทบุรีฟังอย่างนี้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปเนี่ยที่ทำร้ายน้องเสือ
ที่ว่าเห็นดึงฉุดกระชากแล้วก็เอาเด็กไปขังไว้ในห้องน้ำ
เขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ทำร้ายเด็กนะ
แค่พยายามจะพาเด็กไปห้องน้ำ เพราะเห็นว่าเด็กมีน้ำมูกไหล
แล้วมันไหลลงมาถึงปากแล้ว แล้วเด็กเนี่ยใช้มือเช็ดน้ำมูก
จนมันเปลือเปื้อนใบหน้าไปหมด ก็เลยเดินไปบอกเด็ก ค่ะ
ชี้สั่งให้เด็กลุกไปเข้าห้องน้ำแต่เด็กไม่ยอมลุก
ก็เลยต้องดึงแขนเข้าไปจับแขนเด็กเนี่ยดึงให้ลุกขึ้น
เด็กก็ไม่ยอมลุกอีก ก็เลยต้องดึงตัวจับตัวเด็กให้ลุกขึ้นมา
แล้วก็บังคับพาเด็กไปเข้าห้องน้ำ ที่เห็นหายไปสิบห้านาทีเนี่ย
คือพาเด็กไปห้องน้ำไปล้างน้ำม่งน้ำมูกที่มันไหลออกมา
นี่นะอันนี้เขาเขาบอกอย่างนี้นะก็เป็นสิทธิ์ของเขานะที่จะชี้แจงอะไรก็ว่ากันไป
ทีนี้อ้าวแล้วคำถามที่ว่าเอาแล้วคุณอยู่ในห้องเรียนอย่างนี้
คุณเห็นครูจุ๋มเนี่ยทำร้ายเด็กตีเด็กอย่างนู้นอย่างนี้ทำเด็กอย่างนั้นอย่างนี้
ทำไมไม่ห้าม ลักษณะมันคือโอ้โหใช้ความรุนแรงกับเด็ก
นายมาวินบอกกับตมนนทบุรีนะครับบอกว่าที่ครูพี่เลี้ยงจุ๋ม
ทำรุนแรงกับเด็กอนุบาลเนี่ยอยู่ร่วมห้องด้วยแต่ไม่ห้ามปรามเนี่ย
เขาบอกว่าเขาเคยถามครูจุ๋มแล้ว ว่าเออทำไมทำกับเด็กแบบนี้
มันจะไม่มีปัญหาหรือ ครูจุ๋มบอกกับเขาว่า ไม่มีปัญหาหรอก
เพราะนี่คือระบบของโรงเรียนประเทศไทย ที่ครูสามารถทำโทษนักเรียนแบบนี้ได้
นี่ไงฮะนี่คือคำตอบครับที่ผู้ปกครองเขาสงสัยว่าทำไมครูโรงเรียนนี้ทำกับเด็กแบบนี้
นายมาวินเนี่ยเป็นชาวต่างชาติเพิ่งเข้ามาเนี่ยสิบหกกรกฎาคมเพิ่งมาทำงานโรงเรียนเนี้ย
ครูในโรงเรียนเนี่ยอาจจะไม่ทุกคนก็เอาเป็นว่าครูจุ๋มเนี่ย
บอกเขาว่านี่คือระบบโรงเรียนประเทศไทยครูที่โรงเรียนสามารถทำโทษนักเรียนแบบนี้ได้
ไม่แน่ใจว่าเป็นข้ออ้างหรือเปล่านะคะเพราะว่าด้วยความที่เชื่อว่าทุกคนต้องรู้ด้วยสามัญสำนึกว่า
โรงเรียน ทุกโรงเรียนทั่วโลกเขาไม่อนุญาตให้ครูทำร้ายนักเรียนนะคะ

อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นว่ารักษณะแบบนี้ไม่ใช่การลงโทษเพราะเด็กไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วครูลงโทษ
แต่ลักษณะที่เกิดขึ้นเป็นลักษณะที่ครูทำร้ายร่างกายเด็กนักเรียนนะคะ
เชื่อว่าทั่วโลกเป็นหลักสามัญสำนึกอยู่แล้วว่าทำไม่ได้อาจจะเป็นข้ออ้างก็ได้นะคะ
บอกว่าครูจุ๋มบอกว่าทำได้เป็นระบบประเทศไทยแล้วคุณเชื่อครูจุ๋มเหรอคะ
ครูจุ๋มเป็นแค่ครูพี่เลี้ยงนะนี่นะคะ
แล้วต้องขยายผลเพิ่มนะว่าคือรับคนต่างชาติไม่มีใบอนุญาตในการทำงานเนี่ย
ไม่ใช่แค่คนต่างชาติคนนี้ที่ถูกเอาผิดนายจ้างคนว่าจ้าง
ก็ต้องขยายผลเอาผิดคนจ้างด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ห้องราชวลบกระทรวงศึกษาธิการ
มีการหารือเรื่องนี้ค่ะ ก็มีตัวแทนครูจากโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์
ตัวแทนผู้ปกครอง ผู้ปกครองที่ ลูกหลานเขาถูกทำร้ายเนี่ยนะคะ
เขาก็ส่งตัวแทนไปหารือกันสามชั่วโมงกว่า
หารือกันเสร็จ นายกมลรอดคล้ายที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการบอกว่า
วันนี้ หลักคือสามประเด็นค่ะที่คุยกัน
เรื่องแรก เรื่องการดูแลเยียวยาเด็กและผู้ปกครอง
กรมสุขภาพจิต ก็ให้ดูแลเด็กแบบนี้ค่ะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะคะ
คือกลุ่มผู้ปกครองและเด็กที่ได้รับผลกระทบโดยตรง จะมีการตรวจ ร่างกายและจิตใจ
และกลุ่มเด็กภายในโรงเรียนเด็กคนอื่นนะคะที่อาจจะไม่ได้โดนทำร้ายร่างกายนะคะ
ก็จะต้องมีการจัดกิจกรรมในเชิงสร้างสรรค์ให้เด็กได้แสดงออกปลดปล่อยความรู้สึก
ค่าใช้จ่ายทั้งหมดทางโรงเรียนต้องรับผิดชอบเพราะโรงเรียนเป็นต้นเหตุนะคะ
ประเด็นที่สองค่ะการดำเนินการทางคดีที่เกี่ยวข้องจะมีการดำเนินการกับผู้กระทำผิดนะคะ
ซึ่งจริงแล้วไม่ได้เป็นครูนะคะเป็นพี่เลี้ยงเด็กนะคะ
แต่เขาก็ชอบเรียกกันว่าครูพี่เลี้ยงครูพี่เลี้ยงอะค่ะ จริงก็คือทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงเด็กครับ
ทางโรงเรียนให้ออกแล้วนะคะไล่ออกไปแล้ว
ประเด็นสุดท้ายสำหรับผู้ที่กระทำผิดคนอื่นนะคะทางโรงเรียนก็ให้ออกจากการเป็นเจ้าหน้าที่ด้วยเช่นเดียวกัน
เดี๋ยวรายละเอียดทั้งหมดจะแจ้งอย่างเป็นทางการอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ค่ะ
จากว่าในการดำเนินการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรวจ สภาพจิตใจของเด็กการตรวจร่างกายหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้ามีกรณีใด ที่ ผู้ปกครองหรือเด็กจะต้องมีค่าใช้จ่าย ทางโรงเรียนจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดเพราะว่าปัญหานี้เกิดขึ้นจากโรงเรียนนะครับในส่วน การดำเนินการเรื่องนี้อยากเรียนว่าการทำผิดทั้งหลายเนี่ยก็จะ จะจะต้องได้รับโทษอย่างอย่างอย่างอย่างจริงจังนะครับ
ทางตำรวจจะเข้าเข้ามาดูแลแล้วเรื่องนี้อาจจะ ไปถึงขั้นตรวจสอบโรงเรียนอื่นทั้งประเทศนะครับ
ในส่วนที่ ป้องกันไม่ให้ปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นอีก
ส่วนหลักฐานในการทำร้ายร่างกายเด็กนักเรียนเนี่ยนะคะ
หลักฐานเพิ่มเติมเนี่ยเบื้องต้นก็กำชับให้โรงเรียนส่งคลิปกล้องวงจรปิดทั้งหมดให้กับตำรวจ
โรงเรียนห้ามทำลายห้ามลบนะคะไม่อย่างนั้นจะถือว่ามีความผิด
ถ้าโรงเรียนลบเนี่ยเจ้าหน้าที่เทคนิคจะแจ้งความนะคะ
แล้วเจ้าหน้าที่เขากู้ข้อมูลได้ค่ะดูย้อนหลังได้เป็นเดือนนะคะ
นั่นหมายความว่าถ้าพบว่ามีครูหรือพี่เลี้ยงคนอื่นทำผิดอีก
ก็สามารถเอาผิดเพิ่มได้นะคะก็ทางตำรวจบอกว่าผู้ปกครองก็อาจจะเบาใจได้เล็กน้อยว่า
ถึงแม้ว่าโรงเรียนจะลบหรือไม่ลบก็ตามเนี่ยเจ้าหน้าที่เทคนิคเขาสามารถกู้ภาพได้ดูย้อนหลังได้หนึ่งเดือน
นายอัธพลตรึกตรองเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนบอกแบบนี้ค่ะ วันนี้ได้รับข้อมูลอย่างไม่เป็นทางการจากโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์นะคะ
ได้รับข้อมูลมาแล้วเบื้องต้นเนี่ยทางโรงเรียนให้ครูและพี่เลี้ยงที่มีส่วนเกี่ยวข้องออกจากงานแปดคนแล้วนะคะเบื้องต้นณตอนนี้นะคะ ครับ
เดี๋ยวต้องรอการยืนยันอย่างชัดเจนอีกทีอันนี้เป็นข้อมูลอย่างไม่เป็นทางการเดี๋ยวโรงเรียนอาจจะมีการแถลงข่าวพรุ่งนี้นะคะ
คนแน่ๆก็คือครูเปิ้ล ครูจุ๋มครูมิวครูมาวิน ใช่ค่ะอันนี้คือผู้ปกครองบอกเลยว่าในห้องเรียนมีสี่คนแล้วก็ตามคลิปภาพในกล้องวงจรปิด ใช่แล้วอีกสี่คนที่เหลือทำร้ายเด็กคนไหนบ้างขยายผลต่อเลยนะ อืมต่างกรรมต่างวาระนะคะก็ถ้าถูกทำร้ายหลายคนก็เพิ่มโทษไปอะ เนี่ยนะคะ ครูคนอื่นๆคนไหนที่ไม่ ที่เหลือก็มีอีกสี่คนนะฮะ ครับ ครับ
แต่อยู่ในเหตุการณ์ ก็บอกก็ฉันไม่ได้ทำร้ายนี่ฉันอยู่ในเหตุการณ์แต่ไม่ได้ทำร้ายนี่ ตำรวจบอกว่าคุณไม่ห้ามคุณปล่อยให้เด็กถูกทำร้ายคุณจะบอกว่าคุณไม่ผิดไม่ได้นะคะ ไม่ได้ค่ะ เป็นความผิดตามพรบคุ้มครองเด็กปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ตำรวจต้องดูแลต่อ่า พวกที่ไม่ห้ามอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อ่าอ๋อเหรอ ครับอนะคะต้องเอาเรื่องด้วยนะ คะคนที่อยู่ในเหตุการณ์แต่ไม่ห้ามอะค่ะ นี่ค่ะแล้วมีข้อมูลที่น่าสนใจเพิ่มค่ะ คืออ๋อ โอ้โห ครับ
ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีข้อร้องเรียนเกี่ยวกับโรงเรียนในเครือสารศาสตร์ สามสิบสี่ แห่งคุณผู้ชมจากทั้งหมด สี่สิบสอง แห่งทั่วประเทศ หลายสาขาค่ะ สี่สิบสอง สาขาโดนร้องเรียนไป สามสิบสี่ สาขาค่ะ เรื่องร้องเรียนก็คล้ายๆกันหมดเรื่องของการเรียนการสอนของครูเเขามีหลายสาขาครับอืม รื่องของการลงโทษนักเรียนการทำร้ายร่างกายนักเรียนการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมเดี๋ยวจะมีการตั้งคณะทำงานไปตรวจสอบนะคะเพื่อจัดระเบียบโรง
เรียนนี้นะคะ คนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยมันต้องแยกออกเป็นสองกรณี กรณีแรกถ้ามองในความผิดของการประกอบวิชาชีพครู คนที่อยู่ในเหตุการณ์อาจจะ อาจจะบกพร่องในเรื่องของจรรยาบรรณที่มีต่อผู้บริการ แต่ถ้ามองในมิติของครูที่ยืนดูในขณะที่เด็กถูกประทุษร้าย ซึ่งเป็นความผิดตามพรบคุ้มครองเด็ก ซึ่งทางตำรวจก็ต้องว่าไป เมื่อกี้ทราบเบื้องต้นว่าทางโรงเรียนแจ้งว่า
ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์อะไรทั้งหมดนั่นแหละขณะนี้ให้ออกหมดแล้ว แปดหรือเท่าไหร่กี่คนผมผมจำตัวเลขแปดคนหรือสิบคนเขายืนยันว่าขณะนี้ออกไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปรอฟังชัดเจนอีกทีว่าเขาให้ออกแบบไหน
ผมได้แจ้งไปยังผู้บริหารของสารศาสตร์ก่อนหน้านี้แล้วว่า ในเครือสารศาสตร์เท่าที่เรามีข้อมูลทั่วประเทศมีอยู่ สี่สิบสอง แห่ง
ขณะนี้เราได้รับหนังสือร้องเรียน หลังจากที่น้องๆมาที่กระทรวงวันก่อน มีร้องเรียนมาถึง สามสิบสี่ แห่ง
อืมนี่นะคะ ในส่วนของทางโรงเรียนทางการทำงานเนี่ย ครูหรือพี่เลี้ยงที่มีส่วนเกี่ยวข้องเบื้องต้นไล่ออกไปแล้วแปดคนนะคะ
แต่ไม่ใช่แค่ไล่ออกแล้วจบนะคะเรื่องของการดำเนินคดีอาญาเนี่ย
เขาเอาเรื่องกันต่อนะคะพันธุ์ตำรวจโทมหพลมีเสน
รองผู้กำกับสพชัยพฤกษ์จังหวัดนนทบุรีบอกว่า
ก็ได้มีการสอบปากคำมีการพูดคุยกับผู้ปกครองเด็ก
ที่ถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยค่ะแปดคนอันนี้คุยเรียบร้อยแล้ว
แต่ยังมีผู้ปกครองรายอื่นทยอยมาลงบันทึกประจำวัน
เพื่อขอดูกล้องวงจรปิดต่อเนื่องเลยค่ะ
สำหรับกรณี ครูพี่เลี้ยงจุ๋มหรือเรียกว่าพี่เลี้ยงเฉยก็ได้นะคะ
เลี้ยงจุ๋มเนี่ยมีการกระทำความผิดจริงค่ะ
เพราะว่าคลิปมันชัดมากก็ถือว่าเป็นความผิดทางอาญาสามข้อหานะคะ
เบื้องต้นก็คือแน่นอนทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายทางร่างกายและจิตใจ
ทารุณกรรมต่อเด็กด้วยค่ะเป็นความผิดตามพรบคุ้มครองเด็กนะคะ
และข้อหาข้อสุดท้ายเนี่ยนวงเหนียวกักขังเด็กนะคะ
ทำให้เด็กศูนย์เสียเสรีภาพอันนี้คือเบื้องต้นสามข้อหานี้

เราได้คุยกับคุณพ่อของน้องอาร์ตี้นะฮะเกี่ยวกับเรื่องที่หารือกันในที่
กันระหว่างกระทรวงศึกษาธิการกับทางผู้บริหารโรงเรียนแล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองของน้องที่ถูกทำร้ายนะครับ
คือที่คุยกันในที่ประชุมเนี่ยคุณพ่อน้องอาร์ตี้บอกว่า
มีนางวารุณีเผือกเทศผู้อำนวยการโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศรัชพฤกษ์ด้วยนะครับ
ทางกลุ่มผู้ปกครองได้ยื่นข้อเรียกร้องไปยังโรงเรียนให้ชี้แจงสี่ประเด็นหลัก
มีเรื่องมาตรการความปลอดภัยเกี่ยวกับทางร่างกายและจิตใจของเด็กนะฮะ

มีเรื่องการตรวจสอบโรงเรียนและใบประกอบวิชาชีพของครูที่โรงเรียน
เรื่องที่สามคือเรื่องสุขลักษณะความสะอาดของห้องนอนและห้องน้ำอาหารการกินนะฮะ
เพราะว่ารายการอาหารที่แจ้งกับผู้ปกครองกับที่น้องได้กินเนี่ยมันไม่ตรงกัน
นี่เด็กชั้นอนุบาลนะครับก็จะต้องมีเรื่องของห้องนอนห้องน้ำอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
และเรื่องสุดท้าย ก็คือเรื่องเกี่ยวกับมาตรฐานของโรงเรียนตอนแรกก่อนรับมาบอกว่าจะให้เรียนห้องนึงเนี่ยไม่เกินห้องละยี่สิบห้าคน
เอาเข้าจริงเนี่ย เรียนสามสิบสี่คนมันเกินกว่าที่กฎหมายของศึกษาธิการกำหนดไหมตรงนี้นะครับ
แต่ปรากฏว่าทางผู้บริหารโรงเรียนไม่ได้ชี้แจงอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยอันนี้ผู้ปกครองเขาบอกนะครับ
แล้วก็ไม่เป็นรูปธรรมด้วยที่จะทำให้สบายใจได้ว่าจะมีความปลอดภัยให้กับเด็กแล้วก็ผู้ปกครองก็ไว้ใจ
การหารือวันนี้จึงถือว่าไม่ได้สร้างความพอใจความอุ่นใจให้กับผู้ปกครองของเด็กๆทุกคนเลย

โรงเรียนใช่ไหมครับวันนี้ก็บอกแล้วก็คือแทบไม่มีไม่มีเนื้อหาอะไรเลย
รูปธรรมที่เขาแจ้งเบื้องต้นนะครับคือให้เรียนพิเศษฟรี เดือนละแปดร้อยบาทเป็นจำนวน สี่พัน บาทต่อต่อคนนะครับ
ว่ามันไม่ใช่ครับแล้วส่วนมาตรการป้องกันอื่นก็ยังไม่มีแจ้งมา
ไม่ต้องถามนะครับไม่พอใจอยู่แล้วครับ
ก็เหมือนกับคุณพ่อของน้องเทมส์นะฮะที่บอกกับเรานะครับ
บอกว่าที่ผู้ปกครองไปคุยในวันนี้เนี่ยคือต้องการเรื่องของมาตรการรองรับความปลอดภัย
ชีวิตของลูกเขาที่ต้องมาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้
แต่ทางโรงเรียนไม่ได้พูดถึงเลยนะฮะ ไม่ได้ทำให้ครอบครัวเกิดความมั่นใจแม้แต่นิดเดียวนะครับ
แต่โรงเรียนเนี่ยกลับมาบอกว่าเดี๋ยวจะเยียวยาอย่างนี้นะคือ จะไล่ครูจุ๋มออก
ครูคนอื่นเดี๋ยวก็ที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็จะไล่ออกแล้วก็จะสอบสวนคนที่มีความผิด
จะหาเพิ่มเติมให้ เดี๋ยวจะให้เรียนพิเศษนะฟรีเลยนะเดือนละแปดร้อยบาทเนี่ย

น้องไปตรวจสุขภาพจิตที่โรงพยาบาลของรัฐบาล
ต้องรัฐบาลเท่านั้นนะเดี๋ยวจะพาไปตรวจนะ
หากต้องบำบัดจิตใจอะไรจริงเนี่ย

คือทางพ่อแม่ผู้ปกครองบอกเขาบอกเขาไม่ได้ต้องการพวกนี้ค่ะไอ้
พวกนี้นี่คือ สี่พัน บาท แปดร้อย บาทพวกนี้
เขาพาลูกมาเรียนโรงเรียนค่าเทอมแพงขนาดนี้เขาจ่ายได้
แต่เขาต้องการความปลอดภัยความอุ่นใจ
ซึ่งทางผู้บริหารโรงเรียนไม่ได้บอกอะไรเขาเลยในวันนี้
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อเสนอที่ที่ร่วมร่วมกัน
แต่ว่าที่ค่อนข้างเน้นเป็นพิเศษในเรื่องของการเยียวยา
เยียวยาทั้งน้องตัวน้องเองตัวผู้ครอง
ได้ฟังมาก็ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะครับ
ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจน
ก็ถือว่ายังไม่พอใจเท่าที่ควรครับ
คุณผู้ชมคะเรื่องทางคดีเนี่ยนะคะ
ทางตำรวจสพชัยพฤกษ์ค่ะ
รวมถึงทางพลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
บอกว่าก็รวบรวมหลักฐาน
แล้วก็รวบรวมคลิปจากผู้ปกครองที่ลูกถูกทำร้าย
เนี่ยนะคะอันนี้คือกรณีของครูพี่เลี้ยงจุ๋มก่อนนะคะ
คือเบื้องต้นเนี่ยออกหมายเรียกแล้วค่ะ
ออกหมายเรียกให้มารับทราบสามข้อหา
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปก็ย้ำอีกทีก็แล้วกัน
ข้อหาเรื่องของทำร้ายร่างกายนะคะกักขังหน่วงเหนียวนะคะ
และความผิดตามพรบนะคะเรื่องของการคุ้มครองเด็กค่ะ

ตอนนี้ก็รอทีมสหวิชาชีพไปคุยไปประเมินสภาพจิตใจของเด็กด้วยนะคะ
ได้รับผลกระทบมากน้อยขนาดไหน
เป็นไปได้ว่าจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมด้วยนะคะ
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาแนะนำผู้ปกครองว่า
แจ้งความดำเนินคดีฟ้องทางแพ่งด้วยนะคะ
เรียกค่าเสียหายครูหรือพี่เลี้ยงทุกคนเนี่ยที่ร่วมกันก่อเหตุด้วย

ไม่ใช่ว่าที่กระทรวงศึกษาเชิญไปหารือในวันนี้เนี่ย
ตกลงวันนี้ครับหลังจากกลับจากกระทรวงศึกษาธิการครับ
คณะผู้บริหารโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศรัชพฤกษ์ที่จังหวัดนนทบุรี
เป็นหนึ่งในสาขาสี่สิบสองสาขาของเขา
ก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวกรณีที่มีครูพี่เลี้ยงของโรงเรียนไปทำร้ายเด็ก
ก็คือครูจุ๋มนั่นแหละนะฮะมีผู้ปกครองเขาก็มาร่วมรับฟังด้วยนะครับ
โดยทางผู้บริหารโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศรัชพฤกษ์เนี่ย
เอารวมนะครับทุกผู้ชมครับเขาก็ยืนยันว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา
โรงเรียนยึดมั่นในการให้ความรู้แล้วก็ให้ความเป็นธรรมต่อนักเรียน
ไม่ได้เพิกเฉย ไม่ได้เข้าข้างคนทำผิด
ส่วนใครที่ไม่สบายใจแล้วต้องการจะลาออกเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวจะรับผิดชอบเรื่องค่าเทอมอะไรพวกนี้ให้
ทางโรงเรียนจะหาทางแก้ไขเหตุการณ์ให้ดีขึ้น
จะไปพัฒนาบุคลากรแผนกปฐมวัยก็คืออนุบาล
จะมีบทลงโทษชัดเจนกับครูที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
จะมีมาตรการในการคัดเลือกครูและบุคลากรให้เป็นคนที่เข้าใจเด็ก
เข้าใจพัฒนาการของเด็กรักเด็กมีจิตใจที่มั่นคง
และควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ดีนี่ฮะเขาจะแก้ไขแบบนี้นะครับ
เรื่องของครูจุ๋มนะครับที่ผู้ปกครองเรียกว่าครูเนี่ย
ทางโรงเรียนบอกว่าความจริงเป็นเพียงแค่พี่เลี้ยง
ทำหน้าที่ช่วยจัดเตรียมเอกสารกับอุปกรณ์การเรียนเท่านั้น
เขาก็ชี้แจงโดยรวมก็ประมาณลักษณะอย่างนี้นะฮะ
แต่ว่าไม่ได้เปิดโอกาสให้สักถามนะสำหรับผู้ปกครองที่เข้ามาฟังในวันนี้นะครับ
ที่ทางผู้ทางผู้ปกครองเรียกครูจุ๋มเนี่ยนะคะ
ก็คือเป็นพี่เลี้ยงมีหน้าที่ในการดูแลความเรียบร้อยของห้องนะคะ
และจัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆของนักเรียน
ส่วนในเรื่องการเรียนการสอนนะคะ ก็จะเป็นหน้าที่ของคุณครูประจำชั้นค่ะ
ส่วนคุณครูที่ไม่มีใบประกอบชีพมีเพียงส่วนน้อย
แต่ทางโรงเรียนนะคะ ได้ทำหนังสือใบอนุญาตผ่อนผันในการสอน
และคุณครูก็ได้มีการพัฒนาตัวเองโดยการเรียนต่อนะคะ
มุ่งเน้นในการคัดเลือกครูที่มีประสบการณ์ด้านปฐมวัย
เข้าใจจิตวิทยาสำหรับพัฒนาการเด็กปฐมวัย
มีความรักเด็ก มีจิตใจที่มั่นคง และสามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้
แน่นอนค่ะเราจะไม่ให้เกิดขึ้นอีกแน่นอนค่ะ
เพราะเหตุการณ์แค่นี้ก็มากพอแล้วนะคะค่ะ
จะไม่ให้เกิดขึ้นแน่นอนค่ะ
วันนี้ยังไงก็ตามต้องขออภัยผู้ครองมากๆเลยนะคะ
ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยจะไม่ให้เกิดขึ้นอีกแน่นอนค่ะ

วันนี้เป็นเป็นการแถลงการแบบให้ให้รับทราบว่าทางเรียนกำลังทำอะไรนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีการพูดคุยกับในส่วนของผู้ปกครอง คุณต้องไปดูว่าเด็กทุกห้องที่คุณสอน
ไหม แล้ววันที่คุณจะรับเด็กเนี่ยคุณต้องมีมีที่ประกาศว่าครูคนนี้
จบอะไรคุณนี่จบอะไรหน้าโรงเรียนคุณเก็บค่าเทอมก็แพง คุณป้าท่านเมื่อสักครู่นี้เนี่ย ลูกหลานเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนนี้

ก็เลยมาฟังนะฮะแล้วก็บอกไม่พอใจมากที่โอ้โหโรงเรียนเนี่ยปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
ทางผู้บริหารโรงเรียนเขายังชี้แจงกับบรรดาผู้ปกครองที่ฟังในวันนี้เพิ่มเติมนะครับ
บอกว่าเอาเป็นว่าโละผู้บริหารของโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์เนี่ยยกชุดเลยก็แล้วกัน
เดี๋ยวตั้งคณะทำงานชุดใหม่นะครับผู้บริหารชุดใหม่มาปรับปรุงพัฒนาโรงเรียนให้ดีขึ้น
แล้วจะตรวจสอบพฤติกรรมของครูทุกคน พร้อมกับขอโอกาสจากผู้ปกครอง
ในการปรับปรุงแก้ไขการทำงานของทางโรงเรียน
อันนี้เขาก็ชี้แจงแบบนี้นะณวันนี้นะ
แต่คุณผู้ชมคะยิ่งขยายผลเพิ่มเนี่ยมันก็ยิ่งน่ากังวลใจอะนะคะ
เพราะว่ามีผู้ปกครองของเด็กนักเรียนท่านหนึ่งออกมาให้ข้อมูลว่า
ไม่ใช่แค่เด็กชั้นอนุบาลนะคะที่ถูกครูทำร้ายร่างกาย
เด็กชั้นมัธยมก็โดนทำร้ายร่างกายเหมือนกัน
นางสาวนัจจิราพรศิระอัฐศิษย์อายุสี่สิบเจ็ดนะคะ
เป็นผู้ปกครองของนักเรียนที่เคยเรียนโรงเรียนนี้
บอกว่าไม่ใช่แค่เด็กอนุบาลค่ะที่ถูกทำร้ายค่ะ
ลูกเธออยู่มสองก็ถูกทำร้ายเหมือนกัน
คือตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยลูกอยู่มสองนะคะแต่มันย้อนไปหกปีก่อนนะคะ
น้องสต๊อปเป็นลูกชายค่ะถูกครูสอนคอมพิวเตอร์ต่อยท้องเลยค่ะ
โอ้โหโดนต่อยท้องโดนตบหัวโดนท่อนเหล็กตีกลางหัวอีกหนึ่งครั้ง
ลูกเจ็บจนร้องไห้จนครูพาไปโรงพยาบาล
ครูขู่น้องด้วยว่าถ้าไปฟ้องพ่อเนี่ยนะ พ่อก็เอาออกไม่ได้หรอก
จะเป็นคนทำให้ออกจากโรงเรียนนี้ไปเองแต่ขึ้นแบบขออภัยขึ้นมึงขึ้นกูกับเด็กนักเรียนนะคะ ครับ
สุดท้ายเนี่ยโรงเรียนไล่ครูคนนั้นออกไป แต่ปัญหาคือ ไล่ออกไปแค่สองปีค่ะ เอาเหรอฮะ
แล้วก็รับครูคนนี้กลับเข้ามาสอนอีกค่ะแต่จากเดิมเนี่ยที่สอนวิชาคอมพิวเตอร์
รับกลับมาใหม่มาสอนวิชาดนตรีค่ะ เออแม่เลยบอกไม่เอาแล้ว
ย้ายลูกไปเรียนโรงเรียนอื่นแทนไปเรียนโรงเรียนรัฐบาลด้วย
ออกเองก็ได้ อืมไม่ไม่ไม่กล้าแล้วอะไม่กล้าให้เรียนต่อ
เขาก็บอกว่าครูตีหนูไอ้เราก็นึกว่าแค่ตี
เราก็ไม่รู้ว่าเขาฟาดหัวตีตรงกลางกระหม่อมตรงนี้เลยตรงนี้เลย
เสร็จคุณแม่ก็เลยคืนนั้นไม่ได้นอนเลยค่ะต้องดูอาการลูกทั้งคืน
กลัวลูกชักเขาก็ขู่บอกว่าถ้ามึงอะไปฟ้องพ่อมึงเลย
ถ้าพ่อมึงเอากูออกไม่ได้กูจะทำให้มึงต้องออกจากโรงเรียนนี้ให้ได้
เรานึกว่าเรื่องจบแต่มันไม่จบค่ะสำหรับโรงเรียนนี้
ครูที่เหลือแอนตี้ลูกเราหมดเลยไม่มีครูคนไหนคุยกับลูกเราเลย
แต่ผลสุดท้ายแกล้งลูกเราด้วยการแก้เกรดลูกเราไม่ปลอดภัยแล้ว
ถ้าเราจะให้ลูกเราเรียนที่นี่ต่อ
เอาเป็นว่าพี่เลี้ยงจุ๋มกับครูที่ทำร้ายเด็กเนี่ยตอนนี้ตำรวจบอกแจ้งข้อหาแน่นอน